เหตุการณ์นี้หน่อยค่ะเวลาที่พูดถึงเรื่องการงัดหอพักงัดห้องเนี่ย
เราก็นึกถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญนี้เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นการเข้ามางัดหอพัก
แล้วก็เอาทรัพย์สินมีค่า ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกัน ครับ
ก็เลยมาเตือนภัยกันไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
เคสนี้เนี่ยทางลูกสาวเจ้าของหอพักเนี่ยนะคะ
เขาโพสต์เตือนภัยบอกว่าเจอนี่ผู้ชายใส่เสื้อกีฬาสีแดง
กางเกงยีนส์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเลย
จอดหน้าหอพักที่ซอยลาดกระบังสี่ หลังจากนั้นเนี่ย
เขามาช่วงเที่ยงครึ่งนะของวันที่ยี่สิบสี่ธันวา
แล้วท่าทางของผู้ชายคนนี้ดูสิมีพิรุษเดินขึ้นไปบนหอพัก
ไม่ได้รับอนุญาตแล้วขึ้นไปทำอะไรล่ะคะ
งัดห้องพักสองห้องจนกุญแจห้องเนี่ยพังแต่เขาไม่ได้เอาทรัพย์สินอะไรไปนะ
เราไปคุยกับคนที่ดูแลหอพักนะคะเป็นแฟนของลูกสาวเจ้าของหอพักด้วย
คือนายชาญเกียรตินอกอายุห้าสิบปีก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยมีคนมาเช่า
แล้วก็เปิดประตูเข้าห้องพักใช้ลูกกุญแจไขแต่เสียบเข้าไป
ทำไมมันเสียบไม่ได้ เสียบได้ได้ยังไงล่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าแม่กุญแจน่ะมัดพังทีนี้ก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแม่กุญแจก็เห็นเป็นเนี่ยบุคคลต้องสงสัย
เขาไม่ได้อยู่ที่หอนี้นะ แต่แอบขึ้นไปแล้วก็แบบก้มหัว ครับ
แบบเหมือนกับหลบกล้องวงจรปิดอะไปงัดห้องพักสองห้อง
อันนี้คือเห็นด้านหลังนะเสื้อกีฬาเบอร์เก้าเนี่ย
ทีนี้พอเขาขึ้นไปบนหอพักไปงัดแม่กุญแจ
แม่กุญแจเสียหายไม่ได้ได้ของอะไรไป
หลังจากเสร็จหอนี้แล้วข้ามไปหอฝั่งตรงข้ามอีก
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปงัดอีกสามห้องแล้วก็ไปงัดที่ซอยหกอีกนะคะ
ขโมยทรัพย์สินมีค่าจำนวนมากไปที่ผ่านมาเนี่ย
เจ้าของหอเขาบอกว่าโอ้โหอย่าให้พูดเลยนักข่าว
หอแถวนี้โดนประจำเลยมันมาเอาพวกของมีค่าชิ้นเล็ก
ไม่ได้เอาของใหญ่แบบทีวีตู้เย็นนี่ไม่ได้เอาไปนะครับ
แล้วไม่ได้ทำร้ายผู้ที่พักอาศัยเหมือนกับเคสที่เป็นข่าวดังด้วย
เอาฟังคนดูแลหอพักเล่าหน่อยค่ะ
คนในหอพักอะไรอย่างนี้เนอะที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ค่ะ
คือแบบว่างัดห้องแล้วก็ทำร้ายผู้หญิงที่อยู่ในหอพักอะไรอย่างนี้
ตรงนี้คือแบบเหมือนมันเป็นเคสที่แบบอุ๊ยใกล้ๆกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างอะคะ
เทศกาล สงกรานต์ปีใหม่เนี่ยโดนประจำอยู่แล้วครับ
แค่เอาทรัพย์สินทรัพย์สินที่มีค่าไปไม่เอาชิ้นใหญ่ไปครับ

โดนประจำเนี่ยช่วงสงกรานปีใหม่มันไม่อยากให้เป็นเรื่องประจำไงคะ
คือที่ผ่านมาไปแจ้งความแล้วนะแต่ว่าเรื่องมันก็เงียบไป
ทุกวันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมยังจับโจรยังจับหัวขโมยไม่ได้สักรายหนึ่งเลย
ทีนี้เขาต้องทำยังไงก็เอากล้องวงจรปิดไปติดเอง
อย่างล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดมีภาพจากกล้องวงจรปิด
อยากให้ ทางตำรวจในพื้นที่เข้ามาสอดส่องดูแล

จะได้จับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เขาบอกว่าเอาข่าวนี้มาเตือนไปดูทาหรณ์
เพราะว่าช่วงนี้คนจะเดินทางไม่อยู่บ้าน
อาจจะมีโจรขโมยบุกเข้าบ้านของท่านนะฮะ